มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์เสียชีวิตปริศนาเหมือนกันค่ะ
มีคนเดินผ่านไปผ่านมาได้กลิ่นเหม็นเน่ามาพักหนึ่งแล้ว
แต่เข้าใจว่าหนูตายค่ะแต่ผ่านไปเดือนนึงค่ะหนูยังไม่ย่อยสลายเลยค่ะ
กลิ่นก็ยังโชยออกมาเรื่อยสุดท้ายติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อนิติให้พังประตูเข้าไปดูสภาพที่เห็นในห้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
คือของวางรกรุงรังไปหมดเลยแล้วเดินไปที่เตียงค่ะ
พบศพของนายอนาวินรัตนวราวัยเจ็ดสิบสองปีนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
สภาพศพคือแห้งกรังแล้วค่ะ
แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบในห้องพัก

ลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
เบื้องต้นยังไม่สามารถลงความเห็นได้ว่าเสียชีวิตจากเหตุอะไร
จะเป็นการทำร้ายตัวเองหรือว่าเสียชีวิตตามธรรมชาติ
แต่ตัดทิ้งประเด็นฆาตกรรมไปได้เลยเพราะ
ไม่มีใครบุกไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายใดเลยนะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของแมนชั่นบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ร่วมปีเสร็จแล้ว
โดยเช่าพักอยู่คนเดียวนะคะ
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเมื่อยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
ฝ่ายบุคคลพยายามติดต่อติดตามแล้ว

แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
จนกระทั่งมีคนที่พักอยู่เนี่ยได้กลิ่นเหม็น
ก็เลยมาติดต่อให้เปิดประตูพังประตูเข้าไป

เรื่องต้นนำศพส่งไปให้แพทย์นิติเวศ

แล้วก็จะประสานญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ